ต่อแล้วกันนะคะเป็นนัดฟุตบอลที่พิเศษมากเลยนะคะ
สำหรับสิงห์ออลสตาร์ค่ะฟาดแข้งกันมันหยดติ๋งเลย
นำโดยคนนี้เลยนะคะพี่เต๋าสมชายค่ะ
บุกมาท้าดวนหมอคุณหมอที่ขอนแก่นนะ
พระเอกเลือดอีสานอย่างโตโน่คุณพาคินค่ะ
ลงมาเป็นหัวหอกด้วยซึ่งงานนี้นะคะรายได้ทั้งหมดค่ะ
นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นต่อด้วยนะคะ
โดยคุณโตโน่ค่ะสุดปลื้มใจจริงที่ได้ทำดีให้กับจังหวัดบ้านเกิด
แถมยังใจปั้มด้วยนะประกาศไปเลยบริจาคเองหนึ่งแสนบาทค่ะ
เขาพูดไว้แบบนี้บอกว่าถ้าไม่มีขอนแก่นก็ไม่มีโตโน่ในวันนี้

นี่แหละซึ้งน้ำใจลูกอีสานจริงเลยนะคะสำหรับคุณโตโน่นะ
ซึ่งหลังจากเสร็จงานนี้ค่ะโตโน่ก็จะไปลุยเก็บขยะที่คุ้มบางกระเจ้า
ก่อนบินไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อีสานต่อเลยนะคะ
แถมยังวางแผนด้วยนะคะจะควักกระเป๋าเองนะจัดคอนเสิร์ต

น้ำลดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโตโน่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปฟังเสียงอีกรอบค่ะ
หลังจากน้ำลดสิ่งต่างๆที่ตามมาเวลาที่เขาจะต้องฟื้นฟูบ้านเขา
โรคระบาดน้ำที่มันขังเราเริ่มเน่าอะไรเงี้ย

เวลาที่เราไปเล่นคอนเสิร์ต เขามาดูเราเขามามีความสุข ค่ะ
ในเวลาที่เขาทุกข์เราก็อยากจะไปอยู่กับเขาด้วย
เราไปเราอยากให้เขาเข้มแข็งอยากเป็นกำลังใจเล็กให้กับเขาครับ
ว่าเวลาเราทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันช่วยกันแก้เราคนไทยด้วยกันครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
เราต้องรักกันให้มากๆต้องช่วยกันเพื่อลูกหลานเราเพื่อแผ่นดินเรา
ก็เป็นกำลังใจให้โตโน่เนาะทำดีต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นดาราน้ำดีในบ้านเราเลยนะคะ